ความคืบหน้าเหตุการณ์ยิงถล่มร้านยาดองกันหน่อยนะครับเป็นการยิงถล่มสามนัดซ้อนเจ้าของร้านยาดองเสียชีวิตเป็นการยิงต่อหน้าเด็กเล็กแล้วก็เด็กเล็กนั้นรอดตายอย่างหวุดหวิดเลยนะครับคุณผู้ชม จากเหตุการณ์นี้เป็นการยิงกันในร้านยาดองซึ่งอยู่ในหมู่บ้านหนองนกฮูกนะฮะตำบลมาบโป่งอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีตำรวจสภ.พานทองพร้อมกับกู้ภัยสว่างอุทยานพานทองลงพื้น

มีใครได้ยินเข้าไปก่อเหตุ นางสาวนิ่มนามสมมุตินะฮะซึ่งเป็นแฟนสาวของผู้ตายบอกว่าก็เพิ่งจะอยู่กินกับผู้ตายไม่นาน จึงไม่รู้อะไรมากว่าเขามีปัญหาอะไรกันมาก่อนไม่รู้ว่าไปมีเรื่องกับใครมาก่อนเพราะผู้ตายไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังเลยแต่มั่นใจว่าคนร้ายจงใจมายิง เพราะว่าอยู่กันมาสองปีไม่เคยมีเรื่องกับใคร หากเป็นการยิงกราด
เธอคงจะโดนไปด้วยเพราะว่ามีลูกข้างๆด้วย นะซึ่งได้รับอาจจะโดนลูกหลงแต่ล่าสุดนั้นโดนลูกหลงจากเศษกระจกที่ตกลงมาโดนที่หูนะตอนนี้เขาบอกว่าเขาไม่กล้าจะกลับไปที่ที่นั่นเลยกลัว กลัวมากไปฟัง เสียงภรรยาของผู้ตายนะ ค่ะ อา

แล้วก็ทุกอย่างก็รีบส่ง

มีค่ะ เพราะว่าอยู่ตรงนี้มาสองปีก็ไม่ได้มีอะไร คือมุ่งประเด็นว่าคนเขามายิงแฟนแน่นอน คิดว่าใช่นะเพราะว่า ถ้ายิงกราดไป
ก็คงเจ็บกันหมดอะ เพราะว่าทุก
คนเด็กอยู่สี่คนนี่ก็นั่งอยู่ติดกันอะไรเงี้ยแต่อันนี้เหมือนเหมือนเหมือนเขาจ่อยิงอะ พี่มีความกังวลไหมว่าว่ากลัวค่ะกลัวมากก็เลยยังคิดอยู่ว่าจะจะยังไม่กลับมาที่นี่
เมื่อวานตอนบ่ายพลตำรวจโทสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรักษาการ

ก็เดินทางไปติดตามความคืบหน้าของคดีที่สพพันธองนะครับ
แล้วก็บอกว่าตอนนี้ได้ไล่ติดตามดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนี
แม้ว่าบางจุดนั้นกล้องจะเสียหายไปใช้ไม่ได้ก็ตาม

ส่วนประเด็นการสังหารคาดว่าน่าจะขัดแย้งเรื่องของธุรกิจมืด
ส่วนการติดตามคนร้ายก็น่าจะรู้ตัวได้อีกไม่นานนี้แหละครับ
ตอนนี้ชุดสืบสวนสอบสวนสพพานทองไล่ดูกล้องอยู่นะ
ตอนนี้พบคนร้ายตามลักษณะที่บอกแล้วจากคำบอกเล่าของคนเห็นเหตุการณ์
ที่หลังก่อเหตุได้มุ่งหน้าไปยังอำเภอพนัฐนิคมนะครับ
จากนี้จากการตรวจสอบประวัติผู้ตายเบื้องต้น
เพราะว่าผู้ตายมีประวัติเพิ่งจะพ้นโทษมาด้วย
ในข้อหาครอบครองยาเสพติดแล้วก็เสพยา
แล้วก็มารู้จักแฟนคนนี้เป็นเจ้าของร้านยาดอง
ก็เปิดมา เจ็ดแปด เดือนแล้วก็อยู่กินกันมาได้สักประมาณสี่เดือนนะครับ
ก็เบื้องต้นก็น่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติดนะครับ